คุณผู้ชมค่ะมีหลายคนเดินทางไปร่วมงานที่นั่น
รวมไปถึงคนดังในวงการบันเทิงสายมูตัวพ่อตัวแม่ก็ไปเหมือนกัน
แต่ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมค่ะว่าทั้งสามคนเนี่ยเขาเพิ่งจะเคยมีประสบการณ์กับที่นี่เป็นครั้งแรก

ไปหรอบรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามกับพี่ดุดดิวผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรากันเลยค่ะ

ปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนี่ดิวจะมีโอกาสได้มายืนอยู่ที่ลานนาคาเบิกฟ้าอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิวตอนนี้ก็คือการรำบวงสวงของใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ พร้อมกับนางรำกว่า หนึ่งพัน ชีวิตที่มาจากทุกตำบลค่ะ
การได้มาสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นประเพณีที่เต็มปุยเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังและความศรัทธาของชาวบ้านที่มาตั้งหน้าตั้งตารอชมการรำบวงสรวงและปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่ลานนาคาเบิกฟ้าแห่งนี้ค่ะ
ใบเฟิร์นสวยสง่าในชุดผ้าไทยจริง
แม้ว่าครั้งนี้จะเป็นการรำครั้งแรกของเธอนะคะ
แต่ก็มีความอ่อนช้อยสมกับการรอคอยของชาวบ้านที่มา
รอชมที่ลานพิธีแห่งนี้ค่ะ
ด้านสายมูอีกหนึ่งคนนะคะที่เดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้

คนที่ติดตามผลงานของพี่มดดำก็น่าจะทราบถึงความเชื่อ
และความศรัทธาของพี่มดดำที่มีต่อพญานาคค่ะ
เดินทางมาภาคอีสานครั้งนี้พี่มดดำบอกว่า

ฟังความรู้สึกของพี่มดดำที่ได้มาร่วมลานพิธีแห่งนี้เป็นครั้งแรก
รวมถึงความเชื่อเรื่องบ้างไฟพญานาคด้วยค่ะ

แต่นี่เชื่อไหมเพิ่งมาครั้งแรกในแบบในชีวิตเลย

หลายคนก็เออพี่มดดำเป็นสายพญานาคแต่ว่าเพิ่งเคยมาที่นี่
ครั้งแรกจริงมาครั้งแรก
ได้ยินแต่อยากเห็นอยากเห็นว่าบ้างไฟพญานาคเป็นยังไง
เราจะเห็นพี่น้องฝั่งไทยลาวน่ารักมากเลยฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงที่แม่น้ำโขงสวยอากาศกำลังดี
แล้วก็เราไปร่วมพิสูจน์ความจริงมันเป็น

ที่ว่าสรุปแล้วมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
หรือมนุษย์สร้างขึ้นก็ต้องมาร่วมพิสูจน์กัน

ก็อยากจะเชิญพี่น้องชาวไทยในปีต่อไปให้มาที่นี่กันฮะ

ได้จัดพิธีบวงสวงทั่วทุกจุดของอำเภอค่ะ

ได้มีโอกาสบวงสวงพญานาคแบบโบราณนะคะ
ซึ่งเป็นการจัดขึ้นที่ศาลหลักเมืองค่ะ
ต้องบอกว่าครั้งนี้มีความพิเศษ
เพราะว่าความเชื่อที่ในสถานที่แห่งนี้นะคะ
บอกว่าเป็นปากน้ำที่พญานาคสิงสถิตอยู่ตั้งแต่โบราณ
มีนางรำมีร่างทรงพญานาคนะคะ
ใส่ชุดสีสันสดใสออกมาร่ายรำ
เพื่อที่จะให้สื่อไปถึงองค์พญานาค
ให้มารับรู้ถึงการศักระบวงสวงในวันนี้ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเองก็แสดงความคิดเห็นกันว่า
ท่าทางของร่างทรงก็คล้ายกับการเลื้อยขององค์พญานาค

ภายหลังค่ะก๊อตจิรพัฒน์เองได้เปิดเผยกับดิวนะคะ
บอกว่าแม้จะเคยร่วมพิธีบวงสวงพญานาคมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
แต่ก็ไม่เคยพบเจอการร่ายรำของร่างทรง

ซึ่งตัวเองก็รู้สึกขนลุกตลอดการทำพิธีค่ะ
เจอตัวของก๊อตไม่พลาดเรื่องราวของตัวเลขค่ะ
ได้ตัวเลข เก้าสองหก ค่ะ
ครบถ้วนทั้งเรื่องของตัวเลขและเรื่องงานบุญนะคะ
หลังจากนี้หลังจากที่น้องใบเฟิร์นรำเสร็จค่ะ

ว่าปีนี้จะมีบ้างไฟพญานาคออกมาให้เราได้เห็นหรือเปล่านะคะ

ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
โอ้โหขอบคุณน้องดุจดิวด้วยนะคะ

เป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยนะที่หลายคนอยากจะไป

แถมยังมีองค์พญานาคด้วยคุณผู้ชมค่ะ